ติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าร้อนตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะคะ
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
โดยมีฟิล์มรัฐภูมินั่งแท่นเป็นประธานกรรมการบริษัทนี้ค่ะ
เกิดถูกธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าทปทร้องทุกข์กล่าวโทษ
ต่อกองบังคับการปราบปรามอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ
โดยในแง่ของกฎหมายนะคะบทลงโทษต่อกรณีความผิดดังกล่าวนี้ก็คือ
สูงสุดจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของฟิล์มรัฐภูมิ
เพื่อสอบถามถึงกรณีที่เกิดขึ้นและได้รับการเปิดเผยว่าทางนักร้องนักแสดงหนุ่มทราบเรื่องนี้แล้ว
รู้สึกตกใจมากจึงได้มีการเรียกประชุมผู้บริหารพร้อมที่ปรึกษาด้านกฎหมายค่ะ
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่ได้มีเจตนาจะกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด
แต่อาจจะด้วยความที่บริษัทเนี่ยเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่เป็นการผนวกรูปแบบการทำธุรกิจแบบขายตรงกับธุรกิจ อีมันนี่ เข้าด้วยกัน
จึงอาจมีความคลาดเคลื่อนอย่างไรก็ตามนะคะ
ฟิล์มก็เขาบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เตรียมที่จะอัดคลิปวิดีโอชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลย
รวมถึงเตรียมเข้าชี้แจงกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยตัวเองค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะเป็นวันและเวลาไหนค่ะ